กระทรวงสาธารณสุขนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลยที่มีฝีมือในการทำวิดีโอคลิป
แล้วก็อินโฟกราฟิกอ่าอินโฟกราฟิกนี่คืออะไรฮะ
เป็นข้อมูลที่เป็นภาพทำให้เข้าใจง่ายไปในแผ่นสองแผ่นอะไรอย่างนี้

ถ้าอ่านด้วยเทคตัวหนังสือเนี่ยโอ้โหตาลาย

เอาไปสร้างเป็นกราฟิกข้อมูลดีกว่า

เขาทำขึ้นมาเพราะว่าจะมีวันศุกร์สากลนะครับ
แล้วก็ชิงรางวัลมากมายเลยทีเดียวน่าสนใจครับ

เรียนเชิญทุกคนเลยที่มีความสามารถนะครับ
น้องเยาวชนรวมไปถึงประชาชน
มาร่วมสร้างความสุขด้วยกันเนื่องในวันศุกร์สากล

ที่สามารถเริ่มต้นได้ด้วยตัวเองในทุกๆวันนะครับ
เรื่องนี้กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันความสุขสากลประจำปี

ความสุขสร้างได้ทุกวัน

โดยเชิญชวนให้ประชาชนร่วมกันส่งคลิปวิดีโอ

ที่บอกได้ว่ากำลังมีความสุขกับเรื่องใกล้ตัวอะไรอยู่
เพื่อให้เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างความสุข
ที่สามารถเริ่มต้นได้จากตัวเองในทุกๆวัน

ตลอดจนสามารถแบ่งปันความสุขไปยังคนรอบข้างได้เลยล่ะครับ
ทั้งนี้นะคะสามารถส่งคลิปมาร่วมประกวดได้
ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอายุค่ะ
รวมถึงมีสิทธิ์กดโหวตหรือแบ่งปันได้อย่างละหนึ่งครั้ง

ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทเลยทีเดียว
สุขสร้างได้นี่ดูการสะกดที่มุมจอนะครับ
ด้านล่างเขียนสุขสร้างได้ สุขสร้างได้ ใช่

กติกาการส่งผลงานเข้าประกวดประเภทคลิปวิดีโอนะครับ
ส่งได้ไม่เกิน ห้า คลิปต่อ หนึ่ง คน

ขนาดไฟล์ไม่น้อยกว่า แปด ล้านพิกเซล

โดยเริ่มส่งผลงานตั้งแต่วันที่ วันนี้เลยนะครับ

โอ้โหผมจะมีอายุสามสิบแปดปีวันนั้นพอดี
สิ้นสุดการโหวตแล้วก็แชร์ในวันที่ สิบสอง มีนาคม
แล้วก็จะประกาศผลการประกวดภายในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้นะครับ
เขียนให้ดูกันแล้ว สุขสร้างได้
พิมพ์ไทยน่าจะ search เจอ แต่ถ้าภาษาอังกฤษ
เป็นแคมเปญที่ดีมากอยากให้ส่งกันมาเยอะนะคะ
เพราะว่าจะได้ช่วยทำให้เราคิดได้ด้วยว่า
จริงการสร้างความสุขในแต่ละวันง่ายมาก
เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนทัศนคติกับเรื่องบางเรื่อง